ดูความคืบหน้ากรณีสาวคาราโอเกะที่สงสัยว่า
สงสัยว่าเธอเนี่ย จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผาบ้านของฝ่ายชายผู้ชายคนสนิทหรือเปล่า
แต่ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ ตรวจปัสสาวะเธอ พบสารเสพติดด้วยครับ
น้อยขอโทษไอ้ดำ น้อยบ่ได้อยากอยู่กับมัน มันพยายามบังคับน้อยมาทุกสิ่งทุกอย่าง
มันเป็นคนทำลายชีวิตลูก
มาทำร้ายลูกก่อน
นี่แหละครับเป็นการถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์ของผู้หญิงคนนี้
เธอร้องไห้เสียใจข้างหลังโอ้โหไฟกำลังลุกเลย
เธอบอกไม่อยากอยู่กับมันมันบังคับทุกสิ่งมันเป็นคนทำลายชีวิตหนูฮะ
แล้วต่อมาคุณผู้ชมครับไอ้ไฟข้างหลังน่ะมันลามไหม้บ้านสองชั้นที่หมู่สี่ตำบลไร่อ้อยอำเภอเมืองอุบลราชธานีโอ้โหดูสิครับไฟ นี่ฮะอยู่ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
อันนี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับในคลิปในคลิปมีการตั้งข้อสังเกตกันว่า
ผู้หญิงคนนี้จะเกี่ยวข้องกับการเกิดไฟไหม้หรือเปล่านะ
เพราะก่อนเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับชายคนสนิทซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านนี้
ล่าสุดครับนางสาวสุกัญญาอายุสามสิบเอ็ดปีถูกอายัดตัวจากโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็พาไปที่สพเมืองอุบลรัชธานี
หลังจากพนักงานสอบสวนให้มารับทราบข้อกล่าวหาในคดีดังกล่าว
เบื้องต้นเธอให้การบอกว่าเธอจุดไฟเผาที่นอนในบ้านที่เกิดเหตุ
จนไฟเนี่ยลามไหม้ทั้งหลังแล้วก็อ้างว่าเสพยาเสพติด
ซึ่งเจ้าหน้าที่นำตัวไปตรวจนะครับก็พบว่าผลตรวจปัสสาวะนั้นเป็นสีม่วงฮะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาตามพรบยาเสพติดเอาไว้ก่อนส่วนคดีวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ย
อยู่ระหว่างรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และจะนำมาประกอบการดำเนินคดี
แล้วก็จะแจ้งข้อหากันอีกครั้งเนื่องจากนางสุกัญญาตอนนี้ยังให้การวกวนอยู่
อย่างไรก็ตามทีมข่าวไปตรวจสอบใน เฟซบุ๊ก ของนางสาวสุกัญญาว่าก่อนเกิดเหตุ
ก่อนจะไลฟ์เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง ก่อนเกิดเหตุนี่ครับ เธอก็ไลฟ์อยู่ครับ
ไลฟ์เป็นบรรยากาศในร้านคาราโอเกะที่เธอทำงานก็ร้องเพลง
ไม่พบว่ามีอาการเครียดหรือกดดันอย่างไร ต้องไปดูว่าที่เธอ ตัดสินใจนะฮะ
ไปจุดไฟอยู่ตรงที่นอนแล้วจนจนไหม้บ้านทั้งหลังเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของยาเสพติดด้วยหรือเปล่าครับ